ว่าดุเดือดทุกวินาทีดุเดือดทุกแก่นนำเลยนะคะที่ขึ้นเวทีปราศัยค่ะ
นางสาวแพทองธารและก็นายเศรษฐาทวีสินค่ะ ซึ่งเวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทยโค้งสุดท้ายส่งท้ายก่อนจะถึงการเลือกตั้งที่
แพคอารีน่าเมืองทองธานีในวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าเข้มข้นดุเดือด
ภายใต้ชื่อเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ เปลี่ยนประเทศไทยทันทีค่ะนาย
ทั้งนายเศรษฐาทวีสินแล้วก็นางสาวแพทองทานชินวัฒน์
ขึ้นกล่าวปราศัยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นดุดันค่ะ
ทันทีที่นางสาวแพทองทานก้าวขึ้นบนเวทีนะคะ
ก็บอกว่าพักเพื่อไทยไม่ได้อยู่ข้างเคียงข้างประชาชน
ถ้าพักที่ถูกรัฐประหารมาไม่สู้เคียงข้างประชาชน
ถ้าเพื่อไทยไม่สู้เคียงข้างประชาชนตัวเองคงไม่มายืนอยู่ที่นี้
วันนี้ค่ะถ้าไม่สู้เคียงข้างประชาชน
ก็ที่ถูกยุบพักไปแล้วสองครั้งจะได้กลับมาอีกครั้ง
แล้วก็ช่วงท้ายก่อนที่จะส่งเวทีให้กับนายเศรษฐา
นางสาวแพทองทานก็ได้กล่าวพร้อมกับน้ำตาคลอนะคะว่า
ก่อนขึ้นปลาใสในวันนี้ได้พูดคุยกับผู้เป็นพ่อ
ก็คือนายทักษิณชินวัฒน์บอกว่าอยากกลับบ้าน
กลับมาพร้อมที่จะสู้แล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

ก็จะนำพาประเทศไทยผ่านวิกฤตไปได้
ไปฟังเสียงของนางสาวแพทองทานที่กล่าวถึงนายทักษิณค่ะ
ก่อนมานี้ดิฉันได้คุยกับคุณพ่อค่ะ
ท่านบอกว่า ท่านอยากจะกลับมาใช่ไหมคะ

ว่าพูดอย่างไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นค่ะ
ท่านพูดว่า ถ้าพ่อกลับมาติดคุก
และระหว่างที่พ่ออยู่ในคุก
เป็นถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอยากจะขอคำแนะนำ
หวังว่ามันสมองของท่านจะช่วยให้คนไทย
ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจไปได้ค่ะ

จากนั้นนายเศรษฐาก็ได้ขึ้นมาย้ำว่า
ย้ำว่าตัวเองมาวันนี้มาตัวเปล่า
คำสัญญาเดียวที่มีกับประชาชน
จึงอยากขอวิงวอนจากใจอย่าเลือกเพราะความกลัว
แต่เลือกเพราะความชัวร์ชัวร์ว่าพักเพื่อไทยทำได้จริง
และขอเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยค่ะ
ผมขอวิงวอนจากใจ อย่าเลือกเพราะความกลัว
แต่ให้เลือกเพราะความชัวร์
ชัวร์ว่าพรรคเพื่อไทยทำได้จริง
เราจะทำให้เสียงของประชาชนเป็นใหญ่

ให้นักการเมืองต้องฟังเสียงประชาชน

เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย

เวทีปราศัยของพักเพื่อไทย

ยังเป็นการปราศัยของนายจตุรนฉายแสง

นักต่อสู้ประชาธิปไตยที่หลายเวที
นะคะนายจตุรนก็ย้ำถึงเรื่องของ

การต่อสู้ที่ยืนหยัดเคียงคู่กับประชาชนค่ะ
ช่วงหนึ่งนะคะในการประสัยของนายจตุรนเนี่ย

มีการกล่าวพาดพิงถึงบางพักการเมืองค่ะ
ที่มีการพูดถึงอุดมการ
แต่ไม่ได้สนใจในเรื่องของปากท้องของประชาชนค่ะ

ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
ตลอดสามชั่วโมงที่วันนี้พักเพื่อไทยได้จัดเวทีปราศัยใหญ่

ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะมีคารวาล
เดินขอเสียงกับประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เริ่มต้นเวลาเก้านาฬิกาที่ลานคนเมืองค่ะ